มาดูกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ซึ่งเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าไปเกี่ยวข้องกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน

แยกเพราะว่ามีคนที่เข้าไปแจ้งความเอาผิดในอัจฉริยะนี่

ก็เลยเดี๋ยวจะไปผัวพันกับลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

ตอนนี้ชื่อของนายอาชียะหลายเรื่องนะ

เรื่องของการแจ้งความคุณฟ้า

ก็ไปเกี่ยวยงคดีอื่นที่ดรสุกิตธนายสุกิตตรวจสอบอยู่

ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ
เมื่อวานนี้มีคนที่ยังคงเดินทางไปแจ้งความ
ให้เอาผิดกับนายอัจฉริยะอย่างต่อเนื่อง

ข้อหามินประมาทและดรโต้ง
คนนี้ไปยื่นฟ้องศาลจังหวัดเชียงใหม่เองเลยนะคะ

ครูปีชานี่เป็นคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนี่นะคะ
เมื่อวานก็เดินทางไปยื่นหนังสือต่อเลขา
ธิการสำนักงานสารยุติธรรม

อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ไลฟ์สดผ่านเพจของชมรม ยี่สิบห้า มีนาคม
ที่ผ่านมาในลักษณะดูหมินสารว่า
มีทนายโจรค้าสำนวนกับอายการและศาล
ซึ่งหากปล่อยให้นายอัจฉริยะกล่าวร่ารานผู้อื่น

โดยไม่มีผู้ใดดำเนินการให้เด็ดขาด
เพจดังกล่าวอาจจะสร้างอิทธิพลได้

การดำเนินการกระบวนการยุติธรรม

สารค้าสำนวนเรียกรับเงิน
เกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรม จึงขอให้เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมมีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบบุคคลดังกล่าวค่ะ ฟังเสียงนายสุกิจค่ะ เขาบอกว่าศาลวิ่งเต้นได้ แล้วก็ศาลค้าสำนวน นะ แม้เขาบอกว่าเป็นเรื่องในอดีตแต่เขา
เพิ่งมาเผยแพร่ตอนที่ วันที่ยี่สิบห้า
ก็ใคร ก็ทั้งสองคนนะฮะทั้งคุณอัจฉริยะ

นะเขาไม่ได้ระบุชื่อ

ถ้าตรวจสอบปุ๊บเนี่ยพรุ่งนี้หรือปรืนนี้เนี่ย ผมก็จะไปแจ้งความที่กองปราบให้ดำเนินคดีกับเขาดูหมิ่นศาล ส่วนอีกหนึ่งคนที่แจ้งความให้ดำเนินคดีกับนาย
อัจฉริยะก็คือนายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาหรือว่าดรโต้งเมื่อวานนี้เดินทางให้ปากคำเพิ่มเติมค่ะกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่กรณีที่นายเทิดศักดิ์ขอ
ให้ดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และแจ้งความเท็จแก่เจ้าพนักงาน และกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา โดยหลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็จะมีการตรวจสอบซีดีกรณี
ที่นายอัจฉริยะได้กล่าวให้ร้ายดรโต้ง

ออกหมายเรียกนายอัจฉริยะตามขั้นตอนต่อไป

ยังกล่าวเพิ่มเติมบอกส่วนตัว

เพราะได้มอบหมายให้ทนายความยื่นฟ้อง
อัจฉริยะต่อสารจังหวัดเชียงใหม่อีกทางหนึ่งด้วย
ขณะนี้อยู่ระหว่างเขียนร่างคำฟ้องคาดว่าจะไปยื่นต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะ